สำหรับมิคบรมวุฒิปกติ

โดยล่าสุดน้องปริมลูกสาวของนางเนี่ย

มีน้ำมูกไหลไอจามมาครบเลย
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทั้งคุณพ่อมิกแม่เบ้นเนี่ย

จึงต้องพาลูกไปที่โรงพยาบาลด้วยความเป็นห่วง
แต่แน่นอนเมื่อมีรูปเกิดขึ้นปุ๊บ
เพราะว่าไลค์เนี่ยมันเกือบ สองหมื่นไลค์
คนก็ไปฝากร้านนางอย่างไม่เกรงใจอีก

ขณะที่พ่อกำลังแบบเฮ้ยลูกก็ไม่สบายทุกสิ่งทุกอย่าง

เขาก็เลยพูดเลยฮะผ่านไอจีขอบคุณทุกคำอวยพร

ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับคนที่หวังดี

แฮชแท็กลูกป่วยก็ยังฝากร้านอีก

ต้องเจอแบบนี้ที่คุณทำกับผมนะฮะ

เออเนอะ คือก็บางทีอาจจะแบบช่วงจิตตกอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เขาจะมีฝากร้านกันแบบอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ารถเมย์ลงว่า

เขาบอกเออถ้าเหนื่อยนะครับก็พักหน่อยนะครับ
แต่ถ้าจะให้ดีมานี่เลยครับทีมรักแร้ขาว
อะไรแบบนั้น
หรอกหนูว่าเขาก็คงเป็นห่วงลูกมากในระดับมากเลยแหละ
แล้วก็อยากมีน้อง โอ้ยมากสิคะน้องมิกอะเขา ลงรูปลูกโพสต์ทุกยี่สิบนาที แสดงว่านี้เนี่ยเห็นไหมเขาต้องดูดน้ำมูกดูดอะไรตลอด ไม่ใช่หรอกแต่คงจะแบบว่าจิตใจคงไม่ดี
ด้วยแหละ แล้วมาเจอฝากร้านก็น่าจะ
แต่อย่างของคุณไอ้อ้ำ ของคุณไอ้อ้ำนี่เขาให้ฝากเต็ม เว้นให้เขาหน่อยนะเว้น

อย่าเป็นธุรกิจที่ทำเหมือนกันเช่นเสื้อร้านเล็บกับเสื้อผ้า